คุณผู้ชมฮะมาช่วยเหลือคนในสังคมนะครับ
เรื่องของชีวิตคุณยายวัยเก้าสิบสามปีแล้วก็ลูกชายผู้พิการ
อาศัยอยู่ในบ้านที่บ้านแบบโอ้โห
เก่ามากซุดสมมากและอีกอย่างช่วงนี้ฝนมันตกหนัก
คุณยายแทบจะอยู่บ้านกันไม่ได้อยู่แล้ว
น้ำมันรั่วไปหมดและอีกอย่างนะกลัวบ้านจะพังนะครับ
หลังจากเรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวคุณผู้ชม
มีการช่วยเหลือคุณยายเข้าไปพอสมควรนะครับ
เพราะว่ามีคนใจบุญต้องการจะช่วยเหลือชีวิตของคุณยายและลูก
ด้วยการบริจาคเงินไปให้กับคุณยาย
คุณยายก็คือคุณยายศรีมากไทยสงฆ์นะฮะอายุเก้าสิบ
สาม ปีชาวจังหวัดกำแพงเพชร
อาศัยอยู่กับลูกชายขาพิการนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณยายและลูกชายวิงวอนสังคม
บอกขอบ้านหลังใหม่ให้ยายได้ไหม
เพราะว่าบ้านมันเก่าเหลือเกิน
ฝนตกกลัวบ้านมันจะพังทับตายนะฮะ
ส่วนที่ดินที่ปลูกบ้านก็อาศัยอยู่ในที่ดินของชาวบ้านนะครับ
ไม่รู้ว่าจะถูกไล่ที่เมื่อไหร่
แล้วก็ทั้งสองชีวิตก็ใช้ชีวิตกันอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ทีมข่าวเราก็ไปสำรวจตรวจสอบนะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปติดตามความคืบหน้า

ปรากฏว่าได้พูดคุยกับผู้นำชุมชน
เข้าสู่บัญชีที่เปิดไว้เพื่อช่วยเหลือคุณยายกับลูกชาย
ทั้งสิ้น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์แล้ว
ดังนั้นต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน
และทีนี้ครับผู้นำชุมชนก็เดินทางพาคุณยายศรี
ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ธนาคารกรุงไทยสาขาคลองขลุง
ดูสิพอคุณยายได้บัญชีคุณยายก็ดีใจยิ้มเลยนะฮะ

พาคุณยายศรีไปดูที่ดินแปลงใหม่สำหรับการสร้างบ้านหลังใหม่คุณ
เนื้อที่หนึ่งงานซึ่งห่างจากบ้านหลังเดิมอยู่ประมาณสามร้อยเมตร
คุณยายดีใจใหญ่เลยคุณนี่คุณยายดีใจมากนะครับ
คือเรื่องนี้ทางผู้นำชุมชนและคณะกรรมการในการดูแลเงินบริจาคของคุณยายศรี
ตัดสินใจในการที่จะไปซื้อที่ดินของเพื่อนบ้านแถวนี้แหละครับ

แล้วพอขอซื้อที่ดินมาได้แล้วนะคุณ
ก็เตรียมฮะเตรียมก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณยายนะครับ
ก็น่าจะเสร็จภายในต้นเดือนตุลาคมต้นเดือนหน้าแล้วนะ
การสร้างบ้านก็ใช้งบรวมทั้งสิ้นกับเรื่องที่ดินเนี่ยสามแสนบาทนะครับ
คุณยายศรีแล้วก็ลูกชายจะได้เข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะฮะ
คุณยายบอกว่ายายเองก็ไม่คิดไม่ฝันนะ
ว่าจะมีบ้านหลังใหม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
ที่ผ่านมาชีวิต เก้าสิบ กว่าปีลำบากมาโดยตลอดนะครับ
ปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของคนในหมู่บ้านมานับสิบปี
จากนี้ไปยายจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์
ผู้ใจบุญบริจาคมาอย่างคุ้มค่าในบ้านปลายชีวิต
คุณดูสิคุณยายยกมือไหว้แบบนี้นะฮะ

แล้วก็ขออวยพรให้ผู้ใจบุญทุกท่านที่เมตตาเนี่ย
มีความเจริญรุ่งเรืองอายุยืนสุขภาพแข็งแรง

เราก็ขอให้คุณยายนะมีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะ
ขอให้คุณยายมีความสุขนะครับ